เมื่อวานนี้ช่วงเย็นที่ท่ากาศยานทหารสองกองบินหกเนี่ยนะคะ
ก็ได้ไปสอบถามพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็ได้พูดถึงเรื่องนี้แสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสีย
กับเหตุการณ์รัฐประหารที่ตุรกีนะคะ
นอกจากนี้ก็บอกด้วยค่ะว่าจะต้องมีมาตรการ

แล้วก็บอกว่าพยายามที่จะติดต่อประสานงานให้คนไทยหลาย

ไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีพร้อมๆกันนะคะ
ทั้งประชาชนทั้งเจ้าที่นะ ก็เป็นเรื่อง
วันอาทารย์ทูตเขาเตรียมประโยคตามแผนในการ

ระหว่างการประชุมตอนเมื่อช่วงเช้ามั้ง
ก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรกันมากนักนะผมถือว่า
ทุกคนก็ต่างรักษามารยาทเดี๋ยวไปหามาตรการ
พูดคุยกันต่างหากกันอีกทีมั้งใช่ไหม
เราก็อยู่ในฐานะที่แสดงความเห็นอะไรไม่ได้อยู่แล้วนี่

ใช่ เพราะว่านายกรัฐมนตรีจริง ๆ ก็พูดโดยภาพรวมนะคะ

รวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฝรั่งเศสด้วยค่ะ
แล้วก็พ่อโยงวันหยุดยาวบ้านเราด้วยไงฮะ

ใช่ค่ะนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยถึงเรื่องของการรับมือการก่อการร้าย
ที่จะต้องใช้ระบบไอทีเข้ามาช่วย
ในส่วนงานของสำนักงานตำรวจ เอ่อ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
ซึ่งรัฐบาลตอนนี้กำลังจัดซื้อเครื่องมือตรวจใบหน้า

แล้วก็เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ถ้าเกิดว่ามีผู้ต้องสงสัยเดินทางเข้ามาในประเทศ
คือจะรู้แล้วก็สามารถจับกลุ่มได้ทันทีนะคะ

ส่วนการจัดซื้อก็มีความไม่โปร่งใส
ถ้ามีความไม่โปร่งใสหรือว่าทุจริต
จะต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ขณะที่การแก้ไขปัญหาการก่อการร้าย
ก็จะต้องแสวงหาความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งนายกรัฐมนตรีบอกว่าได้คุยกับมาเลเซียแล้ว

แต่ว่าวันนี้ประเทศไทยไม่ใช่คู่ขัดแย้ง
แต่ทุกฝ่ายต้องช่วยกันเพิ่มความระมัดระวังนะคะ ครับ
ขณะที่ทางด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ยืนยันค่ะว่าประเทศไทยไม่มีการก่อการร้าย

แต่เจ้าหน้าที่ได้เตรียมการรับมือเอาไว้อยู่แล้วนะคะ
ส่วนทางด้านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ได้สั่งเพิ่มกำลังตำรวจที่จะดูแลความปลอดภัยบริเวณโดยรอบ
สถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนสถานเอกอัครราชทูตตุรกีประจำประเทศไทย

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์พยายามทำรัฐประหารที่ประเทศตุรกี
มีการสั่งกำลังคุมเข้มเช่นเดียวกัน
เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าหน้าที่ของสถานทูต
ว่าจะได้รับการดูแลอย่างดีจากรัฐบาลไทยค่ะ
ส่วนถ้ากลับมาในบ้านเราก็จะมีเรื่องของการเมืองไปเกี่ยวพันกับตุรกีนิดหนึ่ง
เพราะว่าอดีตนักการเมืองแก่นำพักเพื่อไทย
ชื่นชมประชาชนที่ต่อต้านการก่อรัฐประหารของกองทัพที่ตุรกีด้วย